ร้อนของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นทุกปี
เป็นประจำเหมือนภัยธรรมชาติเลย
แต่มันไม่ใช่ภัยธรรมชาติเนี่ยค่ะมันเป็นเหตุการณ์ถนนซุด
เวลาน้ำที่อยู่ข้างคลองเนี่ยนะคะมันเริ่มเหือดหายใกล้หน้าแรง
ถนนก็ซุดแบบนี้ฟุบลงมาเลย

ประชาชนบอกว่าแก้ไขปัญหาให้หน่อยได้ไหม
เพราะว่ามันเสียเวลาเขาและมันเสียเวลาคุณเจ้าหน้าที่ด้วย
ต้องมาซ่อมแซมถนนทุกปีแบบนี้เนี่ยนะคะ
นายภัยศาลศรีธเนศสกุลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงกาสาม
พร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รับแจ้งแล้วค่ะ
ถึงแม้ไม่ได้รับแจ้งหูภาพมันชัดขนาดนี้

เรียบคลองระพีพัฒน์ในตำบลบึงกาสามอำเภอหนองเสือค่ะ
จุดเกิดเหตุถนนซุดตัวแบบนี้
ลึกสามเมตรคุณระยะทางสองร้อยเมตร
ประชาชนที่เขาใช้เส้นทางนี้กลัวจะเกิดอันตราย

ดูรถคันนั้นสิกว่าจะผ่านไปได้
รถตะแคงแล้วตะแคงอีกเนี่ยนะคะ

เจ้าหน้าที่ทางหลวงชนบทแก้ปัญหาเบื้องต้น

ถนนซุดโปรดใช้ความระมัดระวัง
แล้วก็เอาเชือกมากั้นไว้แล้วนะไม่ให้ประชาชนเข้าไป
นางสาวอาริยาจันทาสมาชิกอบตบึงกาสามบอกว่า
เส้นทางนี้เกิดการซุดตัวทุกปีหน้าแรง
มีการซ่อมแซมปรับปรุงหลายครั้งสาเหตุเกิดจากอะไร
ชาวบ้านถามเขาก็ตอบว่าเกิดจากน้ำในคลองระพีพัฒน์มันแห้ง
แล้วมันแห้งแบบนี้พอใกล้หน้าแรงมันก็แห้งทุกปี
นี่แหละสาเหตุหลักทำให้ถนนซุดอีกหนึ่งสาเหตุ
เส้นทางนี้เป็นเส้นทางหลักประชาชนใช้เยอะ
วิ่งผ่านทุกวันเลยอาจจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุทำให้ถนนซุดได้
ชาวบ้านนะคะเขาก็เห็นแบบนี้เขาก็ผ่านไปมาลำบาก
เขาบอกอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปรับปรุงแก้ไขหน่อย
แก้ไขตั้งแต่ฐานรากเลยได้ไหมจะมาซ่อมแซมทุกปีแบบนี้
ชาวบ้านบอกไม่ไหวจ้าเสียทั้งงบประมาณด้วยนะ
ของรัฐด้วยนะคะซึ่งมันเป็นภาษีของประชาชน
และเสียเวลาเสียเวลาเนี่ยเสียเวลาทั้งเจ้าหน้าที่
แล้วก็ทั้งประชาชนด้วยนะคะเอาเชื่อว่ามีเจ้าหน้าที่มือดีนะ
คำนวณให้หน่อยทำยังไงไม่ให้มันซุดเนี่ย
เออคนเก่งเยอะประเทศไทยไปดูเรื่องความเดือดร้อนของชาวบ้าน